นำคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งหลังจากทางด้านของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ได้รับคะแนนเสียงให้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่
ล่าสุดก็มีการแถลงข่าวเปิดใจกับสื่อมวลชนครั้งแรก
หลังจากเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งในวันนี้นะครับ
ติดตามจากคุณวรปัตรอรุณภักดีรายงานสดมาจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ

คิดครับ คิดว่าวันนี้ยังไงก็ไม่ต่ำกว่าหกสิบครับ
ผมมั่นใจมาตลอดในนโยบาย ห้า แฟร์นะครับ เพราะมันโดนใจ สมาชิกสโมสรทุกสโมสร
โดนใจพี่น้องประชาชนนะครับผมไม่ได้ โอ้อวดนะครับ
ผมมั่นใจมาตั้งแต่ต้น ที่ผมประกาศตัวลงสมัครรับเลือกตั้งว่าผมต้องชนะในวันนี้

ครับแน่นอนครับเดี๋ยวเราต้องมีการดำเนินการแก้ไข
ทำให้ สโมสรสมาชิกพึงพอใจกับการตัดสินใจ
ที่ผ่านมาที่สโมสร
สมาชิกใน ดิวิชั่นสองไม่ลงแข่ง
ก็เพราะมันมีเหตุที่บังเอิญมันผิดฝาผิดฝั่ง
หรือไม่เป็นไปตามคันลองซึ่งเคยปฏิบัติ
ทำให้เขาแคลงใจแล้วก็มันมีการโต้แย้งเรื่องสิทธิต่างๆ
แล้วก็ยังทุกอย่างยังไม่ลงตัวมันก็คงจะแข่งไม่ได้นะครับ
ตอนนั้นผมผมไม่วิชาวิภาควิจารณ์ที่แข็งแข็งไปแล้ว
เมื่อผมมารับตำแหน่งนี้ผมคงต้อง เปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งสิ้นนะครับ

ผมเคยบอกมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าการที่ผมเข้ามาดำรงตรงตำแหน่งตรงนี้
มันจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขแน่แต่ บอกว่าแต่
อะไรดีก็ต้องเก็บรักษาไว้ อะไรไม่ดีก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ
ก็มีคำถามว่านะครับผมรู้ว่าน้องอยากจะถามอะไร
อยากจะถามว่าผมเข้ามาผมจะเปลี่ยนโค้ชซิโก้ไหม ไม่เปลี่ยนครับ

ตอบไม่ได้ครับยังตอบไม่ได้ครับ
ผมไม่เคยพูดคำว่าล้างบางน้องเป็นคนพูดเองตลอด
เอ่อ ในการที่บอกว่าเปลี่ยนหมดทุกอย่างเนี่ยค่ะจะมีการตั้งบริษัทใหม่หรือเปล่าคะ ก็ต้องปรึกษา

ผมเปิดโอกาสให้ ตัวแทนสมาชิกสโมสร

ผมต้องการให้สโมสรหรือตัวแทนสโมสรสมาชิกเนี่ย
มีส่วนร่วมในการบริหารผมบอกแล้วนะครับต่อไปนี้
ไม่ใช่เอาใครมานั่งบริหารต้องให้เขาบริหารกันเอง
ให้เขามีส่วนรับรู้รับทราบรับฟังมีส่วนช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ช่วยกันตัดสินใจแล้วก็ช่วยกันรับผิดชอบ
อันนี้ก็ต้องปรึกษาฝ่ายกฎหมายว่า สิ่งที่เป็นนิติกรรม ในอดีตที่ผ่าน

มันถูกต้องไหมถ้าถูกต้องก็ต้องว่ากันต่อไป
แต่ถ้าไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรม
ก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข

ประธานผู้ตัดสินเปลี่ยนครับ อ่าเรื่องผู้ตัดสินที่มีปัญหาอยู่ครับจะแก้ไขยังไง อ๋อ
เรามีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหานะครับ
เราคงจะเชิญ ผู้ที่มีความรู้
และก็ผู้ที่ได้รับความเชื่อถือว่าจะสร้างความเป็นธรรม
หรือความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในวงการผู้ตัดสินให้ได้ครับ

แต่ขอปรึกษาหารือเพราะว่าผมไม่ชอบทำงานโดยวิธีตัดสินใจคนเดียว
มันไม่ใช่ประชาธิปไตย แล้วมันเป็นการบริหารงานแบบโบราณ
ตั้งตั้งแต่เรียนตำรวจมา นี่คือบางช่วงบางตอนนะครับของการเปิดใจกับเสียงของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนที่ สิบเจ็ด ของประเทศไทยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับเราย้อนไปดูกันหน่อยนะครับวินาทีที่ทีมงานของพลตำรวจเอกสมยศนั้นลงมารับตำแหน่ง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาหลังจากที่มีการประกาศคะแนนเรียบร้อยในการนับคะแนนทั้งหมดครับ
ตำแหน่งนายกสมาคมนั้นพลตำรวจเอกสมยศได้ หกสิบสอง คะแนนนะครับ ดรชาญวิทย์ผลชีวิน สี่ คะแนน
คุณณัฐพลทีพสุวรรณหนึ่งคะแนน แล้วก็ไม่มีการประสงค์ลงคะแนนหนึ่งใบนะครับ
แล้ว หกสิบแปด เสียงจากทั้งหมด เจ็ดสิบสอง เสียงครับ นี่คือนายกคนที่ สิบเจ็ด
ในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยในปีที่หนึ่งร้อยของสมาคมฟุตบอลตั้งแต่ก่อตั้งมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า
และเป็นตำรวจคนที่สามครับในประวัติศาสตร์ที่ได้ดำรงตำแหน่งในรอบ ยี่สิบแปด ปีต่อจากพลตำรวจโทชลอเกิดเทศครับ
รองนายกและสภากรรมการเอาไว้ก่อนเพื่อให้ทบทวนความถูกต้องและข้อเท็จจริงหากว่ายังมีการรับรองการจดทะเบียนโดยการกีฬาแห่ง
ประเทศไทยสโมสรผู้เสียสิทธิ์ทั้งหมดก็มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายกับนายสกลวรรณพงษ์และการกีฬาแห่งประเทศไทย
ด้านนายสกลก็บอกนะครับว่าการที่ฝ่ายกฎหมายของสมาคมฟุตบอลมายื่นหนังสือในครั้งนี้ก็เป็นไปตามข้อระเบียบก่อน สิบห้า วัน
ก่อนจะมีการจดทะเบียนรับรองการเลือกตั้งซึ่งถือว่ามีสิทธิ์ทำได้
รวมทั้งจะมีการตรวจสอบภายใน สองถึงสาม วันนี้ คาดว่าวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์
น่าจะรู้คำตอบแน่ชัดว่ามีความผิดหรือไม่ครับ นอกเหนือจากการยื่นหนังสือในครั้งนี้
เป็นไปตามมาตรา แปดสิบสี่ ของพรบใหม่ในปี ห้าแปด หากว่าสมาชิกนั้นเห็นว่าไม่เป็นไปตามข้อบังคับนะครับ
ในเรื่องของการเลือกตั้งนั้นก็สามารถที่จะทำได้ แล้วก็มีเวลาในการทบทวนอีก สามสิบ วัน
นี่คือความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของสมาคมฟุตบอลครับ
ทั้งหมดนี้ครับคือความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้ง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ

วรปัตรอรุณภักดีสดจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก